คืนที่ผ่านมานะคะนักฟุตซอลทีมชาติไทยก็ลงอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการกับสเปน
แล้วก็แพ้ไปนะคะแต่ว่ากัปตันช้างค่ะก็บอกนะคะว่า
แม้ว่าจะแพ้แต่ว่าได้ประสบการณ์มากมายเพื่อที่จะแก้ไขและปรับปรุง
ตันช้างหรือว่ากิจสดาวงแก้วนะคะกัปตันทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็บอกนะคะว่า
หลังเกมอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการที่ทีมชาติไทยบุกไปแพ้สเปน
อดีตแชมป์โลกสองสมัยหนึ่งประตูต่อแปดเมื่อคืนที่ผ่านมา
บอกว่าสเปนเป็นทีมที่ดีมากค่ะ
และไทยเองก็ได้ประสบการณ์อย่างมากนะคะ
และก็จะพยายามนำเอาข้อผิดพลาดไปแก้ไขต่อไปด้วยค่ะ
ดูแล้วครับว่าคือแชมป์โลกเขาเขาเขา
มีมีความละเอียดครับในเกมนี้แล้วเขาทำได้ดี
แล้วพวกเราก็แบบได้ประสบการณ์จากเขาว่า

แล้วก็เกมเกมลุกเราต้องลุกให้เร็วกว่านี้ที่จะได้ประตูเขา
เพราะเล่นการเล่นต่อห้า ห้าต่อห้าเนี่ยที่ผมบอกไปแล้ว

เขาสอนให้เรารู้ว่าประสบการณ์เป็นไงเลยครับครับผม